ในที่สุดที่เราสืบกันจากข่าว
บังหมัดที่อยู่ในกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันนั่นแหละ

ฆ่านิน่าเสร็จเอารถมาทับ
เอาทรัพย์สินไปแต่ไอ้หวังเนี่ยไม่ได้หวังทรัพย์สินหรอก

เห็นบอกว่าตอนที่เข้าไปในปั๊มน้ำมันเนี่ยพนักงานสาวบอกว่า
ตอนที่มองพนักการก็มองหน้าตาแปลกเหมือนกัน
เขามองจ้องเลยนะเออคือดื่มเหล้ามาก่อนไงเออ
ผมสัญญากับคุณผู้ชมไว้จะให้ดูบรรยากาศตอนทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพเต็ม

ทำไมเขาถึงเกลี้ยวกราดกันขนาดนี้ชาวบ้านอะ

คุณผู้ชมก๊อฟเดี๋ยวฟังดูพฤติการนะ

ชาวบ้านมากันกว่าสามร้อยคนแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
มาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจต้องมากันเกือบร้อยนายนะครับ

ถนนตรงนี้นะหาดใหญ่รัฐภูมิเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

ผู้ต้องหาคือนายประถมเอียดขาวอายุสี่สิบเก้าปี
หรือว่าบังหมัดเป็นชาวอำเภอกงหราพัทธลุงฮะ

หลังจากขับรถเก๋งเบียดรถจักรยานยนต์น้องนิน่า

จะไปช่วยยกรถจักรยายนต์
นิน่าเจ็บด้วยเผลอด้วย
ชกท้องนิน่าสามครั้ง

จากนั้นก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร้ครับ

แล้วก็เอาเหล็กขันน็อตล้อรถที่เก็บไว้ในรถ
ฟาดหน้าน้องนิน่าอีกห้าหกครั้ง

โหดชิปจุดจุดจุด

แล้วเอาเงินไปอีก หนึ่งพันสามร้อย บาท
ของน้องนิน่าที่สวมที่เราเห็น

เช็ดอสุจิที่สำเร็จความไคร่
ไว้จะอำพลางคดีจัดฉากว่าเป็นคดีรถล้ม

จะไม่ให้ชาวบ้านเขาโกรธได้ยังไง

หดร้ายมากน้องอายุสิบห้าเองอะ นะฮะ
ชาวบ้านนะครับนะฮะผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็นี่แหละจะโดนลุมนี่แหละ
ทีมข่าวสอบถามสอบถามบังหมัดในระหว่างเดินมาเนี่ยนะ
บังบังรู้สึกผิดไหมเนี่ยเนี่ยฮะสำนึกผิดไหม
อะเดี๋ยวลองฟังดูว่าเขาตอบว่าไง
พี่อยากขอโทษอะไรไหมครับ พี่มีอะไรอยากบอกขอโทษญาติคนไหมฮะพูดอะไรอะ นี่คืออะไรอะ ฮะ ที่จุดสอง คนจะเฮญาติ
ไปต่อเราไปต่อ ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย

บังหมัดสำนึกผิดแต่ไม่ยอม

เขาก่อเหตุเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ใช่ไหม

ตำรวจใช้เวลา ยี่สิบหก ชั่วโมงเท่า

คือตำรวจในท้องที่ก็คือสพบางกล่ำเนี่ยนะคะ

ว่ามีอุบัติเหตุตำรวจไปที่จุดเกิดเหตุ
ตำรวจเขาไม่เชื่อนะว่านี่คืออุบัติเหตุ
เพราะดูจากลักษณะบาดแผลของน้อง
หรือว่าเหตุการณ์ที่มันอยู่ณตรงหน้าตรงนั้น

เอาจริงถ้าตำรวจจะเอาง่ายเข้าว่า
ก็ปิดคดีบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุจบถูกไหม
แต่ตำรวจไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะอันนี้ชื่นชมนะ
คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนำโดยพลตำรวจโทรณสินผู้สาระนะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าแล้วก็สืบภาคเก้า

อันนี้ตำรวจชื่นชมด้วยความจริงใจเลยนะ
ตำรวจพยายามที่จะทำแผนตรงนี้

ทุกคนตะโกนเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าประหารชีวิตเท่านั้นทำไมถึงเรียกร้องแบบนี้
ข่มขืนฆ่าแล้วชิงทรัพย
เพราะอะไรประวัติก่อนหน้านี้บังหมัด ปีสี่ห้า ไปก่อเหตุพรากผู้เยาว์
แล้วครั้งนั้นโทษคือจำคุกหนึ่งปีแต่รอลงอาญาสองปี
ญาติแล้วก็ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไงเดี๋ยวมันก็กลับมาก่อเหตุอีก
ติดคุกปีสองปีแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาก่อเหตุอีก
แล้วตามรายงานข่าวเห็นบอกว่าภรรยาของบังหมัดเนี่ย
เตรียมเงินที่จะประกันตัวสามีไว้ด้วยนะ
อย่าหาว่าผมสอนหนังสือสังฆราชเลยนะสิ่งที่ปุ้ยพูดเนี่ย
นักงานสอบสวนจะต้องใส่ไปท้ายคำฟ้องด้วยนะครับ
ให้ศาลท่านเห็นว่าเขาเนี่ยเคยมีพฤติการแบบนี้มาก่อน นะฮะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะ
พ่อบอกว่าตอนทำแผนพ่อไม่ได้ไปดูใกล้นะ
เพราะเนี่ยตำรวจกันคุณพ่อไว้พ่อบอกว่าเห็นไกลลิบเลย

อยากถามคนร้ายว่าทำกับเด็กตัวเล็กได้แบบนี้ได้ยังไง

ส่วนแม่ก็บอกว่าโอ้โหแม่ไม่ได้ลงไปจากรถไปดูการทำแผน
เดินไม่ไหวทำไมแม่ทำไมเดินไม่ไหว
แม่บอกไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เกิดเรื่องนะนอนไม่ได้

เนี่ย เนี่ย นักข่าวของเรานะไปสอบถามนะฮะ
แม่บอกว่าไม่มีวันที่จะให้อภัยคนร้ายคนนี้เด็ดขาด
แล้วอยากให้ประหารชีวิตสถานเดียวค่ะ
ไม่คิดมั้งว่ายังลูกเองได้แบบเนี้ยกับทำคนอื่นแบบไหน
ง่ายแบบนี้ แกที่ว่าตัดสินไม่กี่บาทกับล้าน
เหมือนกันครับคือให้หยุดไปเรื่อยนี้ อยากให้มันทำให้ตายเลย
อยากให้ญาติตามไม่ตาย อยากให้ตีหัวให้ตายอยากให้ประหาร ทุกวันนี้แม่คิดถึงลูกสาว คิดถึงนอนไม่หลับเลย

เข้าใจหัวอกคุณแม่นะคะเข้าใจหัวอกคุณพ่อ
แล้วก็ญาติญาติที่โกรธแค้นแบบนี้นะคะ
เพราะมันหดร้ายเกินไปกับเด็กอายุสิบห้าผู้หญิงตัวเล็กค่ะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปสอบถามน้องมีนด้วยนะคะ
น้องมีนเนี่ยเป็นเพื่อนชายคนสนิทของน้องนิน่าผู้ตายนะคะ เป็นแฟนแหละ

ดูการทำแผนน้องบอกว่าเสียใจนะ
เสียใจแล้วก็โกรธคนร้าย
เสียใจด้วยที่ตัวเองเนี่ยตอนนั้นที่เอาจริงเขาก็งอนกันนะคะ

ออกมาด้วยกับน้องน้องตอนนั้นก็ไลฟ์สดไปแล้วก็อัดคลิปไปนะคะ
ห่มร้องไห้ว่าเหมือนงอนกับน้องมีนนะครับ
น้องมีนมาที่จุดเกิดเหตุด้วย
แล้วไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้กับแฟนของตัวเองนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไป
เบาะแสสำคัญที่ตำรวจเข้าไปสืบทราบมา
จนกระทั่งได้หลักฐานครบแล้ว
แล้วขอสารอนุมัติออกหมายจับจับกลุ่มตัวบังหมัดเนี่ย
คือกลับไปที่จุดเกิดเหตุจุดแรกก่อนเลย
ไปที่ปั๊มน้ำมันในกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะ
จับภาพได้อย่างชัดเจนเลยว่าบังหมัดเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะคะเห็นไหมคะรองเท้าโฟกัสไปที่รองเท้าค่ะ
รองเท้าคู่นี้แหละค่ะเห็นไหมคือเหมือนมองอะไรบางอย่าง
และพนักงานของปั๊มเนี่ยที่เป็นพนักงานผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่า
ตอนบังหมัดไปเติมน้ำมันนะก็จ้องไปที่พนักงานสาวนะคือจ้องเลยอะคุณ
แล้วเขาไปเติมน้ำมันของคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาเที่ยงคืน
นาทีเข้าไปในปั๊มใช้เวลาในการเติมน้ำมันสักประมาณสองนาที
แล้วสักพักหนึ่งนะน้องนิน่าผู้ตายเนี่ยขับรถขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
เป็นจังหวะเดียวกับบังหมัดกำลังจะออกไปพอดีแล้วบังหมัดเนี่ย
เหลือไปเห็นน้องนี่หนานี่ค่ะมาแล้วนะคะก็เลยไปจอดรถเนี่ย
ดักรอไว้คุณผู้ชมที่เราให้ดูกล้องวงจรปิดละเอียดแบบนี้
เพราะโฟกัสไปที่รองเท้าค่ะรองเท้าของบังหมัดที่เขาใช้เดินเมื่อสักครู่เนี่ย
มันไปตรงกับรองเท้าที่ตกในจุดเกิดเหตุ
นี่แหละค่ะเป็นบันไดก้าวแรกที่ตำรวจไปสืบทราบแล้วก็เชื่อว่าบังหมัดนี่แหละคือคนร้ายเป็นคนก่อเหตุนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือฮูตสีแดงของน้องหายไปไหนถูกไหมคะ
ตำรวจสุดท้ายแล้วตามไปจับกลุ่มตัวบังหมัดได้ที่บ้านจังหวัดพัทธลุงนะคะ
นำตัวมาสอบปากคำพิรุธหลายอย่าง อีกอย่างหนึ่งที่มัดตัวบังหมัดคือแน่นแบบชนิดที่ดิ้นไม่หลุดเลยก็คือในซอกเล็บของน้องเนี่ยมันมีรอยเนื้อเยื่ออยู่
แล้วตำรวจนะคะพิสูจน์หลักฐานเอาเนื้อเยื่อเนี่ยไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วไปตรงกับ ดี เอ็น เอ ของบังหมัดนี่คุณดิ้นไม่หลุดเลยนะคะ
เบาะแสที่สองนะคะ หลักฐานมันชัดแล้วประกอบกับจุดเกิดเหตุอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานว่ารถของน้องเนี่ยมันคาอยู่เกียร์สี่ นะ ค่ะ
ถ้าน้องเสียหลักน้องขับมาเลนซ้ายทำไมรถของน้องฉลับไปที่ด้านขวาไปอยู่ร่องกลางถนน ทำไมไม่ตกไปฝั่งซ้ายนะฮะทำไมตามร่างกายน้องเนี่ยนะมันไม่มีร่องรอยเหมือนลักษณะของคนที่รถคว่ำเลย ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มีบาดแผลอะไรแต่น้องเสียชีวิตลักษณะใบหน้าเละแล้วรถเนี่ยทำไมไปทับช่วงตัวช่วงคอน้องอยู่ทุกอย่างมันก็ เนี่ยหลักฐานมันชัดไปที่บังหมัดนะโดยเฉพาะรองเท้าที่ตกอยู่ด้วยก็เป็นของที่เขาใส่ที่ชัดเจนแหละนะครับทีนี้หลังจากเขาก่อเหตุกับน้องเสร็จแล้วเนี่ยนะขับรถมุ่งหน้ากลับไปบ้านที่พัทลุงนะเอาเสื้อฮู้ดที่เอาของน้องเนี่ยไปเช็ดอสุจิของตัวเองเนี่ย
ทิ้งเอาไว้ข้างทางในเขตตำบลคูหาใต้ที่อำเภอรัตภูมิที่สงขลานะฮะทั้งหมดทั้งมวลตำรวจตามไปยึดเอามาได้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะฮะแล้วอย่างที่รายงานไปว่าบังหมัดเนี่ยนะ ประวัติเขาโชคโชน
นายประถมเอียดขาวเนี่ยอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่ว่าเขาเคยต้องโทษคดีพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีมาก่อน
นะฮะอายุเท่านิน่าเลย นะฮะเพื่อการอนาจารแล้วก่อเหตุในพื้นที่เดียวกันกับที่ก่อเหตุกับน้องนิน่าด้วยคือในพื้นที่ของสภ.บางกล่ำจังหวัดสงขลาตั้งแต่ปีสี่ห้าหรือสิบเก้าปีที่แล้ว
นะศาลสั่งจำคุกหนึ่งปีแต่ว่ารอลงอาญานะฮะแล้วก็ออกมาเนี่ยลอยหน้าลอยตาอยู่แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำอีกแบบนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเขาโกรธแค้นเพราะเขารู้ดีว่าแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยออกมาอีกเนี่ย มันจะไม่ทำแบบนี้อีกเหรอ ใช่ แล้วยิ่งตอนนี้มีมีรายงานข่าวบอกว่าภรรยาเนี่ยจะไปประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วถ้าเกิดหลุดออกมาเพื่อต่อสู้คดีเนี่ยโอ้โหระหว่างนี้ ถูกไหมคะ แต่ว่าท้ายที่สุด นั่นแหละฮะ ถือว่าเป็น บุคคลอันตราย

ไม่หลับยังคิดถึงลูกอายุสิบห้าเองอนาคตยังไกลมากเหลือเกิน ผมไปเห็นในโซเชียลนะใน TikTok เนี่ยเพื่อนของนิน่าเนี่ยโพสต์คลิปงานศพไว้อะไรน้องเต็มไปหมด บอกว่าไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะนิน่านะอะไรแบบนี้คือก็มีการโพสต์รูปคู่แล้วก็ไว้อะไรให้กับนิน่าด้วยนะโศกเศร้ากันมากเอืม พื่อนๆนั่งข้างๆโลงแบบนี้ร้องเพลงอยู่ตรงนี้ของคุณพงศิษฐ์คัมภีร์แล้วก็เพลงฉันจะมีเธออยู่ของสิตน
เป็นการไว้อะไรแล้วก็รำลึกถึงการจากไปของนิน่าเพราะว่าเป็นเพื่อนกันอะนะเป็นเพื่อนกันเพิ่งจะอายุเท่านี้เองอะนะแล้วก็สนิทกันมากด้วยอะไปฟังเสียงเพื่อนเขาร้องเพลงนะฮะ
นี่ฮะเพื่อนๆก็เสียใจเนาะ ก็ไม่คิดว่าการแค่ออกไปจากบ้านคืนนั้นไปหาแฟนแล้วก็งอนกันนะเนาะขับรถออกมาแล้วก็จะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะพิธีศพของน้องนั้นจะสวดสามวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะชาปนกิจในวันที่สี่มีนาคมนี้นะครับ
แล้วที่จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวด้วย ใช่ครับ

และส่วนใหญ่อ่านออกออกอากาศไม่ได้
ผมต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่ไม่ได้อ่านออกอากาศไม่ได้จริงๆ
แต่ขอบคุณทุกข้อความที่แสดงความคิดเห็นเข้ามา